ไปดูเหตุการณ์ที่หาดใหญ่สงขรากันหน่อยค่ะ

ตอนนี้บริเวณใกล้จะถึง

ก็ น้ำก็ไม่ลึกตรงนี้ไม่เป็นไร

โอ้โหคุณเหตุการณ์น่ากลัวเหมือนกันระทึก
เหมือนกันนะฮะ แล้วคือน้ำเนี่ย

โอ้โหนี่ลองดูอีกคลิปนึงโอ้โหนี่จังหวะนี้

แต่ว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ย

ใช่ค่ะนี่เห็นไหมคะ
ข้อดีของการใส่เสื้อชูชีพ

นี่คือมาเป็นขบวน

ช่วงใกล้จะถึงวัดใหม่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ผู้โพสต์เนี่ยอธิบายไว้ในคอมเมนต์

เนื่องจากว่าเห็นไหมมีเรือหลายลำ
อยู่ระหว่างแห่เรือแล้วก็จะเอาเทียนไปถวายที่วัด
พอถึงจังหวะช่วงโค้งน้ำมันเกิดคลื่น
น้ำมันก็เลยทะลักเข้าเรือแล้วก็เลยทำให้เรือจม
แต่ทุกคนปลอดภัยปลอดภัยเพราะใส่เสื้อชูชีพ
หลายคนนี้ไปชื่นชมเลยนะคะ

เพราะใส่เสื้อชูชีพก็เลยทำให้คุณรอดเนี่ย

แต่ว่าต้องย้ำนะคุณนะเวลาใส่เสื้อชูชีพเนี่ย
ต้องล็อกทุกตัวทุกตัวล็อกของเขา
ใช่ค่ะเพราะมันเสี่ยงอาจจะหลุดได้

ไม่ใส่ไอ้ตรงที่มันตัวล็อกเนี่ย ใช่

จริงหรือบางคนคุณทำไมรู้ไหม
ก็คือไม่ใส่เดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะฮะ

คลิปนี้สื่อถึงความปลอดภัยได้ดีมากค่ะ
เสื้อชูชีพสำคัญมากต่อการเดินทางทางน้ำ
ถึงจะถ่ายภาพไม่สวยแต่ทำให้เรารอด
เออไม่สวยแต่เท่นะถ่ายภาพเออ
ใส่เสื้อชูชีพ เท่ เออเป็นตัวอย่างที่ดี อันนี้แหละ เท่อันนี้แหละเท่ค่ะ